และแปลไปพร้อมๆกันกับสถานการณ์หมูแพง

ตรุษจีนปีนี้รับรองว่าอลังการแน่นอน

แต่การจ่ายเงินของเราต้องอลังการ

บางครอบครัวเด็ดขาดปีนี้อาม่าไม่ไหว้

เดี๋ยวไปสำรวจตลาดกันหลายพิกัดทั่วไทยนะฮะ

ไหว้ก็คือสามสิบเอ็ดมกรา
วันตรุษจีนจริงคือวันเที่ยวหนึ่งกุมภา
ดังนั้นกว่าจะไปหนึ่งกุมภาแจกแตะเอียกันเนี่ย
ต้องไปหาอะไรที่อาจจะเพลียหัวใจ
ไปหาซื้อหมูหาซื้อไก่เอามาไหว้ครับ
นี่คือตลาดสดเทศบาลหนึ่งอยู่จังหวัดขอนแก่น
ร้านเจ๊อีเจ๊อีขอนแก่นฮะร้านอรพินเจ๊อีขอนแก่น

เป็ดไก่หมูไหว้หัวหมูหมูกรอบ

หมูต้มนี่ถือว่าเป็นของสำคัญ
จะต้องมีการเอามาไหว้วางไว้ที่หน้าศาลหน้าหิ้งด้วยนะฮะ
หมูต้มปีนี้กิโลละสี่ร้อยบาท
หมูกรอบโลละเจ็ดร้อยบาทนะ
หัวหมูโลละแค่โลละเหรอฮะโลละ๑๔๐
ถ้าเอาหัวหมูเต็มเนี่ยอาจจะปลาไปถึงหกเจ็ดร้อยบาทก็ได้ โอ้โห
เจ๊รุ่งรุ่งรัฐสกุลธรรมโรธเจ้าของร้านวัยสี่สิบหกปี
บอกหมูสามชั้นปีนี้หมูต้มนะแพงจริง
บาทถือว่าแพงสุดในประวัติศาสตร์
ในรอบที่ขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่รุ่นคุณย่า
ขายมาสำหรับร้านเจรุ่งเนี่ยขายมาหกทศวรรษ
ปีไม่เคยเจอราคาหมูแพงขนาดนี้มาก่อน
แล้วลูกค้าเป็นไงลูกค้าก็ซื้อน้อยลงลูกค้าซื้อน้อยลง
ลูกค้าบางคนบอกว่าเจ๊ปีนี้ฉันประกาศบอกไปทางทางยมโลกแล้ว
ว่าปีนี้จะไม่ไหว้นะถึงขั้นประกาศบอกผ่านยมโลกเลยนี่
บอกผ่านเจ๊รุ่งไปเดี๋ยวฟังเจ๊รุ่งก่อนนะ

ไม่เคยค่ะ ปีนี้ปีแรกเป็นราคาที่สูงที่สุดที่เคยขายมา
ค่ะร้านเราเป็นร้านเก่าแก่ขายตั้งแต่รุ่นคุณยาย
ขายมาหกสิบกว่าปีอะค่ะ ก็ไม่เคยขาย
แต่ถามว่าโอเคณแต่ละช่วงวัยราคา
ค่าเงินมันก็ทำให้มันราคาปรับขึ้น
แต่ไม่ได้เคยปรับขึ้นเพราะวัตถุดิบที่สูงขึ้น
แบบนี้มาก่อนค่ะครั้งนี้ครั้งแรก
ในการสั่งของลูกค้าก็เลือกที่จะ

อย่างเคยใช้หมูขนาดที่ชิ้นใหญ่แบบเป็นกิโล

คือก็ save ต้นทุนเอ้ย save ค่าใช้จ่ายด้วยการลดปริมาณขนาดลง
ลูกค้าบอกว่าซื้อน้อยลง แน่นอน หมู
แต่ลูกค้าบางรายเดินมาแล้วก็มองตาเจ๊แล้วก็ยิ้มหวานให้

ประกาศไว้เลย ไม่ไหวอะปีนี้ไม่ไหวจริงของแพงจริง บอกตรงๆเลย
นะครับนี่คือในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
ขยับต่อนอกจากหมูเห็ดเป็ดไก่แล้ว
ขนมขนมเข็งขนมเทียนก็ต้องไหว้เหมือนกันฮะ

แพงเหมือนกัน วัตถุดิบปกติแล้วมันแพงขึ้นเหมือนกันเหรอ นี่
แล้วทำไมเหลือครึ่งหนึ่งหรือว่าปกติแบบนั้นอยู่แล้ว
ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพอนึ่งเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเต็มพื้นที่

เต็มแบบนี้และปีนี้เดิมทีนะฮะ
สำหรับร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสตูนนี่ส่งออก
ส่งออกคืออะไรคนจีนเชื้อสายมาเล
จีนมาเลข้ามพื้นที่มาซื้อเลย
เดิมทีเนี่ยเทศกาลตรุษจีนจะกี่วันก็ตามที

นมเข่งเนี่ยครึ่งตันแต่ปีนี้สองร้อยกิโลกรัม

ตรุษจีนของแพงราคาแรงข้ามปีจริงๆครับ ค่ะ